คนดังติดโควิดสิบเก้ากันก่อน
แหลมมริสันนะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่ทัน
แต่คนยุคหลังเนี่ยเขาจะคุ้นชิน
คุณแหลมจะเป็นยุคสมัยที่กีต้าไฟฟ้าเข้ามาในเมืองไทยใหม่

ล่าสุดเขาติดโควิดสิบเก้านะครับคุณผู้ชมลูกสาวก็เลยเอามาโพสต์
แจ้งแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับของคุณแหลมมริสัน

คุณแน็ตนัชชาเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณแหลมมริสัน
ฝากพี่น้องชาวคริสเตียนอธิษฐานเพื่อให้คุณพ่อแหลมด้วย
ซึ่งหลายคนก็เข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามทีเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมา
คุณแน็ตมีการโพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวไปแล้วว่า
พ่อเนี่ยมีอาการล้มในห้องน้ำหลังจากนั้นก็ปวดมากเลยนะ
แล้วก็เลยต้องให้คนมานวดอยู่บ่อย
พบว่ามีกระดูกก้นกบแตกปีกสะโพกก็แตกหัวเหน่าก็แตก
คุณหมอให้คุณพ่อพักฟื้นกินยาจนกว่าจะหายดี
แล้วก็เขาบอกว่าเขาใจหายมาก

ขอพระเยซูแพทย์ผู้รักษาโปรดรักษาพ่อให้หายในเร็ววันด้วย
หลังจากนั้นอีกประมาณสิบสามวันคือไม่ถึงสองสัปดาห์คุณผู้ชม
ไม่ถึงสองสัปดาห์เลยนะฮะ
ก็คือล่าสุดคุณแหลมเขามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
จนต้องหามตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะฮะ
อันนี้ก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อยู่นะครับ
ซึ่งตอนนี้เองก็ต้องอัปเดตอาการเรื่อย

แล้วก็ภาวนาให้คุณแหลมนั้นปลอดภัย
ก็เป็นอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ
มือกีต้า กีต้าปืนนะ
ในยุคที่ผมเองก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ